คุณผู้ชมครับที่อ่างทองมีเจ้าอาวาสวัดดังเมืองอ่างทองรูปหนึ่งนะครับ

มีพระเครื่องเบนจภาคีพระเครื่องที่มีชื่อเสียงราคาแพง

แล้วก็ส่วนใหญ่นะพระเครื่องของท่านผ่านการประกวดมาแล้วทั้งสิ้น

แต่ปรากฏว่าท่านไปรับกิจนิมนต์และกลับเข้ามาที่กุฏิ
ตกใจสิครับประตูหลังกุฏินะฮะ
ถูกเปิดแง้มเข้ามาและเข้าไปดูทรัพย์สินของท่าน
ปรากฏว่าพระเครื่องกว่าร้อยองค์มูลค่ากว่าห้าสิบล้าน
พร้อมเงินสดเกือบสองแสนบาทหายไป
ตำรวจชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันและปราบ
ปรามสพเมืองอ่างทองก็นำกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นเหตุคนร้ายงัดกุฏิของท่านเจ้าอาวาส
เข้าไปขโมยทรัพย์สินที่วัดสุธาดล
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นกุฏิปูนสองชั้น
บริเวณด้านหลังประตูของประตูด้านหลังกุฏิชั้นล่าง

ด้านในกุฏิมีพระเครื่องหลายร้อยองค์แขวนอยู่
รวมทั้งพระเครื่องที่อยู่ภายในกล่องวางซ้อนกัน

ภายในห้องถูกลื้อค้นข้าวของของกระจัดกระจาย
ตู้ไม้บริจาคถูกคนร้ายเนี่ย
แล้วก็กวาดเงินไปเกลี้ยงตู้เลยนะครับ พระครูวิจิตรธีรธรรมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุธาดล ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเก็บสะสมพระเครื่อง
แล้วก็เช่าบูชาพระเครื่องมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้ว
เลยมีพระดีพระดังเก็บสะสมเยอะเลย

เมื่อเสร็จภารกิจท่านก็กลับมาที่กุฏิ
ก็พบว่ากุฏิโดนงัดประตู
แล้วก็โดนขโมยพระเครื่องที่ผ่านการประกวดไปหลายองค์
ซึ่งเป็นพระเครื่องเก่าแก่ที่เก็บสะสมไว้นะครับ
รวมทั้งหมดร้อยองค์มูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาท
มีเงินสดอีกจำนวน แปดหมื่น บาทที่อยู่ในอังสะหายไปด้วยนะครับ
แล้วก็มีเงินสดที่อยู่ในถังบริจาค
ก็โดนงัดหายไปกว่าแสนบาทด้วยนะครับ
ก็มีวัดระคังบางขุนพรม พระชุดเบญจภาคี

ก็ไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านที่หายไปเนี่ย
ไม่น้อยกว่าแต่อาจจะมีมากกว่านั้น
เงินสดก็ประมาณตีว่าแสนกว่า นักประกวดทั้งนั้น

ซื้อมาแล้วก็ไปประกวดอีก

คือคนที่มาขโมยต้องรู้นะคุณนะ

มีพระเครื่องแขวนไว้เต็มผนังไปหมดเลย
แต่คนร้ายเลือกแต่พระดี
ราคาแพงและผ่านการประกวดทั้งสิ้นเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาเบาะแสคนร้าย
เพื่อที่จะแกะรอยหาตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน
ขยายผลดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ